ใครมีถังเก่าเอามาแลกไข่
ใครมีเมียเก่าเอามาแลกไข่
เคยมีของเก่าเอามา
มีถังหรือมี อ๋อ มีถังเก่า
นี่เป็นประโยคที่เราจะได้ยินปกติอยู่แล้ว
เวลาที่เราอยู่บ้านหรือว่าอยู่ในชุมชนอะไรต่าง
จะมีรถแลกถังเข้ามาแบบนี้รถแลกไข่
ให้เราเอาของเก่าไปขาย ทีนี้มาจากชุมชนเนี่ยใช่แล้ว
ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วนะ

เป็นการแก้ปัญหาขยะภายในมหาวิทยาลัย
เพราะว่าแต่ละวันเฉลี่ย สี่ถึงหก ตันต่อวัน

ก็ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันสักหน่อยนะคะ
ภายหลังจากที่ภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ประสบปัญหาหลุมฝังกลบขยะล้น
โดยเฉพาะสถานที่กำจัดขยะน้องปลิงที่มีขีดจำกัด
แล้วก็ยังประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ
ทางมหาวิทยาลัยก็เลยจัดมาเลยค่ะ
โครงการขยะรีไซเคิลแลกไข่
จะส่งเสริมการคัดแยกขยะแล้วก็ลดปริมาณขยะภายในมหาวิทยาลัย
โดยให้บุคลากรนิสิตและก็ผู้ที่สนใจ

เช่นขวดน้ำขวดพลาสติก

กระดาษต่างได้หมดเลยนะคะ

ในปริมาณที่ได้กำหนดเป็นสัดส่วนเอาไว้

ในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งลดปริมาณขยะ

โดยนิสิตบุคลากรนักเรียน
ประชาชนทั่วไปใครที่สนใจค่ะ
เอาขยะรีไซเคิลแลกได้ทุกวันเลยนะคะ

มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
แต่ว่าเวลาจะต้องเป็นช่วงของวัน

ก็คือแปดโมงจนถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะ